ขับรถหลงทางหลงบ้านปรากฏว่าตกลงไปในคลอง
ตกลงไปในคลองให้เหตุการณ์นี้มันเหมือนกับเหตุการณ์หนึ่งนะที่เคยนะ
ขับรถหลงซอยแล้วตกไปในคลองเหมือนกันนะเหตุการณ์นี้ก็ระทึกเช่นเดียวกันนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะวงจรปิดจับภาพได้นะครับ
รถกระบะเนี่ยขับพุ่งตรงไปไหนคุณตกลงไปในคลองสิฮะ
แต่โชคดีคนขับรอดชีวิตมาได้นะครับ

หน้ากล้องเลยเมื่อกี้ก็คือประมาณสักสองทุ่มกว่าเกือบสามทุ่ม
คุณผู้ชมดูเนี่ยตรงนี้นะที่ทะลุมาเนี่ย
ใช่ฮะก็เลยพุ่งตรงไปตรงนั้นเลยนะครับ

ใช่ฮะจุดกลับรถใต้สะพานแบบนี้อีกแล้วนะฮะ
คือตำรวจสพบางน้ำเปรี้ยวรับแจ้งเหตุรถพุ่งตกลงไปในคลองเจ้านะครับ
ในพื้นที่ของตำบลสาราแดงอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ
จุดตรงนี้ก็อย่างที่บอกไป มันต้องกลับรถ
แต่ถ้าตรงไปตกคลองแล้วบารีเออร์มันแหว่ง
เขาก็เลยพุ่งทะลุลงไปในคลองแบบนี้ฮะ

แต่ว่าเนื่องจากยังติดพงหญ้าอยู่นะแล้วก็ติดกอผักตบ
รถจึงไม่จมลงไปทั้งคันนะครับ
คนขับรถกระบะก็คือคุณพี่ประทวนชัยเล่าให้ฟังแบบนี้
ก่อนเกิดเหตุผมไปสังสรรค์ที่บ้านเพื่อน
ก็ดื่มมานิดหน่อยแล้วก็ขอตัวกลับบ้านนะฮะ
ระหว่างทางนึกขึ้นได้ว่าลืมของไว้ที่บ้านเพื่อน
วนรถกลับจะไปเอาของที่บ้านเพื่อน
ทางมันเป็นยังไงนะจำก็ไม่ค่อยได้แล้ว
หลงก็หลงนะฮะแล้วก็ตรงทางลอดกับรถใต้สะพานเนี่ย
ผมวูบหลับไปอีก หลายอย่างให้คุณนะ โอ้โห
หลงทั้งวูบนะฮะหลับไปอีก
รู้ตัวอีกทีโอ้โหรถมันพุ่งตกลงไปตรงคลองแบบนี้แล้วนะครับ

เฮ้ยตัวเงินตัวทองไม่ได้มาวิ่งตัดหน้านะ
แต่ผมอุทานของผมผมตกใจนะฮะ
หลังเกิดเหตุคนขับรถกระบะปีนออกมาจากรถได้
เรารักสุวินทวงให้มาช่วยกันหน่อยนะครับ
เจ้าตัวก็ไม่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็รอดชีวิตมาได้

บอกว่าจุดนี้เคยเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อย
เมื่อสองปีก่อนก็มีผู้หญิงขับรถตกคลอง
ประกอบกับจุดนี้แหมช่องเบรเออร์ที่ชำรุด

อยากให้คนที่สัญจรผ่านไปมาจุดกลับรถตรงนี้

แล้วก็ถ้าไม่ชินเส้นทาง
ต้องยิ่งขับด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าข่าวแบบนี้มันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว

ผักตบผักตบ ผักตบอยู่ก็พุ่งลงคลองไปเลยค่ะ
และปัจจัยหลายอย่างเลยนะ ทั้งหล่ งทั้งหลับทั้งวูบอะไรเนี่ยนะฮะ ใช